ต้องบอกว่าทำงานอาสาช่วยเหลือคนเนี่ย

แต่แม่บุ๋มปนัดดาค่ะกลับเจอดราม่าคุณผู้ชม
เพราะว่าเธอช่วยเหลือคนเยอะมากนะคะ
แต่ก็มีคนทักข้อความนี้ขึ้นมา

ฟังแล้วท้ออ่านแล้วท้อจริงค่ะ
ถ้าเป็นอาสาแล้วช่วยหาเตียงไม่ได้
ช่วยไม่ได้ทุกอย่างจะมาเป็นอาสาทำไม
คุณผู้ชมพี่บุ๋มบอกว่าทีมงานทำงานหนักกันแทบตาย

หลายคนร้องไห้พวกเราก็ร้องไห้เช่นเดียวกันนะคะ
ทีมงานอาสาไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์ค่ะ
อยากให้ทุกคนใจเย็นแล้วก็มีสตินะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะเราวีดีโอคอลหาพี่บุ๋มค่ะ
พี่บุ๋มก็กำลังจะเอาของกินของใช้ที่จำเป็นเนี่ยค่ะ
แจกจ่ายตามแคมป์ต่างที่พี่บุ๋มเขาทำเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
พี่บุ๋มนะคะบอกนะคะว่า ยอมรับเลย ค่ะว่า ได้ยินคำพูดอะไรแบบนี้เข้าไปนะคะ อดทนทำงานมาตลอด

แต่ขอยืนยันหนักแน่นเลยนะคะว่าอาสาสมัครทุกคนทำทุกอย่างเต็มความสามารถจริงค่ะ
สถานการณ์แบบนี้นะคะอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันเยอะ

ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนเครียดแล้วพี่ทำงานหน้างานตลอด
เราก็จะรู้ว่าณตอนนี้เนี่ยคนต้องการหาเตียงมากแค่ไหน
อาสาอย่างพวกเราเนี่ย เราไม่สามารถไปใช้เส้นในการหาเตียงได้
ทุกคนเหนื่อยกันเต็มที่แต่ทุกคนก็พยายามสู้ไปด้วยกัน
เราต้องให้กำลังใจกันค่ะช่วงเนี้ย อืม
นะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะตอนนี้ต้องให้กำลังใจกันค่ะ
ทุกคนพยายามช่วยกันนะคะแต่ว่ามันก็มีบางเรื่อง
อาจจะทำให้เครียดกันนี่แหละก็เลยอาจจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้
ใช่เข้าใจว่าคนรอคอยที่เวลาวินาทีเป็นวินาทีตายเนี่ย
วินาทีของเขามันรู้สึกว่านานมันรู้สึกว่ารอไม่ได้นะครับ
เป็นกำลังใจกับทุกภาคส่วนจริงคุณผู้ชม